ทนายของคุณแม่นะไม่ใช่เป็นทนายแม่นะฮะ
ทนายของคุณแม่คือทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวย
ทนายความที่จะว่าความในคดีคุณแตงโมให้นะครับ
ปรากฏว่าตอนนี้พอเป็นคนดังแล้วนะ

แล้วก็มีคนคนหนึ่งจับจ้องทนายคนนี้เหมือนกัน
ก็คือนางบุญมีมีหลงอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นอดีตลูกความในคดีของทนายกฤษณะคนนี้แหละครับ

ให้ข้อมูลว่าทนายกฤษณะเป็นทนายความจริง
และเคยเสนอตัวมารับทำคดีของสามีของเธอด้วย
ซึ่งขณะนั้นสามีของเธอถูกดำเนินคดีในข้อหาแจ้งความเท็จนะครับ
โดยในการว่าความทำคดีได้มีการตกลงค่าใช้จ่ายจำนวนหนึ่งนะครับ
ซึ่งก็มีการรับประกันว่าจะสามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของสามีของเธอ

แต่หากต้องติดคุก ทนายกฤษณะจะคืนเงินให้
ทีนี้ตัวของนางบุญมีเองนะฮะ
ก็เลยไปหยิบยืมหาเงินจากคนรู้จักมากว่า เจ็ดหมื่น บาท

แต่ปรากฏว่าแค่ในศาลชั้นต้นเนี่ย
สามีของเธอก็ถูกตัดสินจำคุกไปหกเดือนแล้ว
แม้จะยื่นอุทธรณ์แต่สารพิพากษายืนจำคุกหกเดือนครับ

เธอก็เลยทวงเงินคืนจากทนายกฤษณะ
แต่ปรากฏว่าทนายกฤษณะไม่ตอบรับหายไปเลยนะฮะ
ก็เลยตัดสินใจเข้าแจ้งความไว้ที่สพเมืองอุดรธานี
ซึ่งต่อมาตำรวจก็ได้เรียกตัวคู่กรณีหรือว่านายกิจสนะ
หรือว่าทนายกิจสนะมาไกลเกลี่ย
แล้วก็มีการคืนเงินให้นะครับ

มาก็คือจังเนาะเหลียวเห็นเพิ่นเหลียวแต่
แต่รถก็ยังขอขี่นำผมบ่มีหยังจักอย่างล่ะพี่

เก้าหมายจับที่ที่อันที่
เก้าหมายจับที่จะจับคนคนเดียว

พี่พ่อหัวมีผู้เสียหายกี่คน

เรื่องเกี่ยวกับเงินอย่างเดียวเลยบ่ค่ะ เกี่ยวกับ
เนี่ยป้าบุญมีบอกว่าแม่สู้คดีไม่ชนะ
เคยตกลงเคยสัญญากันไว้ก็ต้องคืนเงินให้หน่อยนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะคือกลายเป็นคนดังแล้วเนี่ย
แสงมันก็ส่องไปที่ทนายกฤษณะ

ใช่ค่ะก็ถูกจับตามองค่ะมาในฐานะทนายของคุณแม่พนิดาเนี่ย
เพราะว่าก็ต้องยอมรับว่ามันก็มาจากการที่คุณแม่เอง

บอกไม่อยากให้มายุ่งกับคดีนี้เพราะว่ามีประวัติไม่ดี

มีประวัติเคยโดนเทนะคะเคยเทลูกความ
ซึ่งทนายตั้มเองเนี่ยเมื่อวานี้ก็ได้โพสต์ถึงประเด็นนี้ด้วย
เช่นเดียวกันนะคะโดยระบุข้อความบอกว่า
แม่เนี่ยพูดจาบอกว่าผมไม่น่าผมพูดจาไม่น่าเชื่อถือ

เชื่อจากคนที่ใส่ร้ายผมและแพ้คดีไปแล้ว
ผมถามคำเดียวแม่ได้เช็คประวัติทนายข้างตัวแม่บ้างหรือเปล่า
พูดประโยคนี้คำเดียวเนี่ยสื่อโซเชียลนี่
นักสืบโซเชียลนี่สืบสืบกันมานาน

กันมาเพียบเลยนะคะอันนี้คือ
แล้วทนายตั้มเนี่ยก็พูดบอกว่าบอกได้คำเดียวแซ่บไม่ไหว
คำนี้ยิ่งเป็นแรงกระตุ้นเข้าไปใหญ่เลยนะคะ
หลังจากนั้นทนายรณรงค์แก้วเพชรก็โพสต์ข้อความด้วย
บอกว่าอ้าวทนายแม้เคยมีคดีช่อกงผู้เสียหายเป็นสิบ
คือยังไงแม่ อันนี้ก็เสริมเข้าไปอีกนะคะ โอ้โห
ล่าสุดค่ะทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยเนี่ยค่ะ
ก็ต้องให้สัมภาษณ์กับสื่อชี้แจง
ถึงเรื่องที่มีคนออกมาพูดประวัติคดีช่อโกงนี่แหละค่ะ
ก็ยอมรับว่าในอดีตเคยถูกสารออกหมายจับคดีช่อกงจริง
แต่ปัจจุบันคดีความได้ถูกยกฟ้องไปแล้ว
แล้วก็เคลียร์กับผู้เสียหายไปแล้วบางส่วนนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้หลังจากที่คุณแม่พนิดาทราบเรื่อง
ก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรแล้วก็ยังไว้ใจให้ทำคดีต่อ
ก็จะปรึกษากับทนายเดชารวมถึงทนายภัยศาล
ในการรวบรวมหลักฐานต่อสู้คดีด้วยค่ะ
ในเรื่องของคดีของน้องแตงโมนะครับ
ขั้นตอนต่อไปที่ผมจะเข้าไปทำต่อนะครับ
ก็คือหมายความว่าตอนนี้พนักงานสอบสวนได้สรุปสำนวนออกมาแล้ว
ซึ่งผมเองจะ ดำเนินการนะครับคือเข้าไปตรวจสอบสำนวน
แล้วก็ขอดูพยานหลักฐานต่างนะครับ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือผมจะ หาหลักฐานหาพยานมาเพิ่มเติม
ซึ่งมันยังมีอะไรที่สงสัยอีกหลายอย่าง
ซึ่งผมเองจะไปรวบรวมหลักฐานอื่น
ที่มีโอกาสได้ปรึกษากับทางคุณหมอพรทิพย์
แล้วก็ได้ให้วิธีการว่าไปหาหลักฐานตรงจุดไหนออกมาอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อจะมานำเสนอให้กับพนักงานสอบสวนได้พิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทนายกฤษณะก็ต้อง พิสูจน์ฝีมือ จาก คดีนี้ ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ของ คดีของ น้องแตงโมนะครับท่านประธ

แล้วทนายกฤษณะเข้ามาเป็นทนายความคดีนี้ได้ยังไง
ทนายก็บอกว่ายอมรับว่าได้ติดต่อไปทางร้อยเวร
หลังจากทราบว่าทางคุณแม่ยังไม่มีทนายเข้ามาช่วยทำคดี
แต่ยืนยันว่ามีเจตนาบริสุทธิ์ที่จะเข้ามาไขข้อกระจ่างในคดีนี้ค่ะ